ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับการถูกฆาตกรรม
ทำให้ครอบครัวต้องสูญเสียลูกสาวที่เป็นเสาหลักของบ้าน

แต่เสาหลักของบ้านที่ยังอยู่
แม้จะเริ่มโรยราแต่ก็ขอเป็นเสาหลักที่มั่นคงให้กับทุกคนในครอบครัว
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันครับ
บ้านหลังนี้อยู่กันสี่คนจ้ะหลานสองคนแล้วก็ตากับยาย
คนโตที่เล่นที่น้องดีมเป็นโรคทาลัสซีเมีย ต้องให้เลือดทุกเดือน
คนเล็กน้องทัน ชื่อนางดวงเดือนกินแก้วค่ะ อายุห้าสิบแปดปี อาชีพรับจ้างทั่วไป
ใครเขาจ้างทำอะไรก็ไป แต่ก่อนที่ลูกยังอยู่ ลูกก็คือแม่ของน้องดีมกับน้องทัน
เราก็ยังไม่ค่อยลำบาก เขาก็จะส่งให้แม่พ่อกินทุกเดือน
หลังจากที่ลูกเสียมันก็แบบไม่มีคนทรงเสียเราก็ต้องรับภาระ
พอหลานยิ่งโตก็ยิ่งใช้จ่ายเยอะ ยายก็ต้องเลี้ยงดูมาเพราะไม่มีคนเลี้ยง
ตากับยายก็ต้องทำงานลำบากเรื่อยมา
แต่ก่อนก็ไปช่วยตาทำตัดไม้รับจ้างทั่วไปไปด้วยกันสองคน
ตัดไม้ลวก บางทีก็ตัดไม้ยูคา มัดละสิบสี่บาท
ถ้าไม้มีก็ได้สี่ห้าร้อยถ้าไม้ไม่มีก็สามร้อยฝ่าบาทสี่ร้อยเต็มที่
ยายก็เพิ่งมาหยุดเมื่อไม่กี่ปีเนี่ยเพราะปวดหลังอะนะ

หมอก็บอกเป็นกระดูกทับเส้น ตาก็ต้องไปคนเดียว

ก็เหมือนผมเป็นคนรักคนนึง
เราก็ต้องต้องทำทำทุกวันไม่ได้หยุดเลย
มันหยุดไม่ได้นะ สงสารนั่นแหละไอ้ สองคนเขาแหละ
วันนั้นไปตัดไม้ รถมันลื่นขึ้นไม่ไหว
รีบลงไปแล้วก็ไปเอาหินมานุ่นล้อ
คนขับผมมองไม่เห็นที่รถมันเหยียบที่หินมันแตก
ชักนิ้วไม่ทันก็เลยทับนิ้ว
ทีนี้นิ้วนี่แตก เลือดก็ออกเยอะ

แทบจะทนไม่ไหวนะชาหมดเลย
ทีนี้เขาก็ส่งไปโรงพยาบาล
หมอก็ถามว่าลุงเอาไง จะให้ตัดหรือว่าไง

ที่ตาทำไม่ไหวที่นิ้วขาดนะนะ

แล้วหลานก็ต้องใช้ทั้งจ่ายทั้งกินไปหาหมอทุกเดือน

ช่วงที่ตารักษาตัวค่ะ
หนูก็ไปโรงเรียนแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่เลือดใกล้จะหมดด้วยค่ะ
ก็วันนั้นมันต้องเดินเรียนทั้งวันเลยค่ะ
แล้วทีนี้มันก็หน้ามันมืดอะค่ะหน้ามืด
ครูก็เลยมาส่งที่บ้านค่ะ

เพราะว่าตอนนั้นยายก็ไม่ค่อยได้เอาเขาไปหาหมอ
เลือดเขาก็หมด เขาก็แย่อย่างนี้

เราก็คิดไปนะถ้าเกิดเราตายแล้วหลานจะอยู่ยังไงอะไรก็คิด
ยายก็เป็นน้ำในหูไม่เท่ากัน
ทีนี้ยายก้มก้มมานะ เงยขึ้นมามันวูบ
บ้านมันหมุนหมดเลยลืมตาไม่ได้เลย
ไปหาหมอหมอบอกน้ำในหูไม่เท่ากัน
หมอเขาก็บอกว่ายายพักผ่อนไม่เพียงพอ
แล้วค่ะ ตอนที่ทำงานไม่ได้ก็สงสารหลานแล้วก็สงสารยายเขา
เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะเราเจ็บอยู่ แล้วทำงานก็ทำไม่ได้
ทีนี้ยายเขาก็ไม่มีตังค์ให้ลูกให้หลานเขาอย่างเงี้ยเราก็คิด
มากอะ เป็นห่วง ตากับยายมากที่สุดแล้วค่ะ ก็วันหนึ่ง
ถ้าท่านเป็นอะไรไปจะอยู่กันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่
อยากให้ทำงานเยอะ อยากให้พักผ่อนบ้างค่ะ เป็นห่วง
แล้วก็พยายามทำงานบ้านยายจะได้ไม่ต้องมาทำตรงนี้
ด้วยแล้วก็ทำกับข้าวให้น้องกิน
แต่กลับมาก็เอาน้ำให้น้ำเย็นทุกวันเลยค่ะ

แต่เหนื่อยอยากให้รู้สึกว่ายังมีหนูอยู่ตรงนี้อะไรอย่างนี้
พี่เขาทำงานไม่ค่อยไหวเขาเป็นโรคเลือดครับ
ก็เลยทำแทนเพราะสงสารเขาเขาทำไม่ค่อยไหว
ล้างจานกรอกน้ำซักผ้าอย่างนี้ครับ
ถ้าโตไปก็จะทำงาน

เราก็ต้องเลี้ยงดูเขามั่งครับ

วันก็ได้พันเป็นร้อยมั่ง
จะได้มีค่าใช้จ่ายช่วยตามั่ง
จะได้มีรายได้ทุกวัน
ตาก็จะได้หยุดพักผ่อนบ้างอย่างนี้
เกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวของยายเดือนนะครับ
จากจังหวัดราชบุรีครับ

เขาบอกว่าเมื่อก่อนตากับยายไม่ได้ลำบากถึงขนาดนี้

เพราะว่ามีลูกสาวที่แสนดี

เวลาถึงเดือนเขาจะส่งไปให้พ่อให้แม่

เพราะว่าจริงตากับยายก็พอที่จะมีอาชีพสำรองอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับ
สองคนตายายและสุขภาพก็ยังไม่ได้ย่ำแย่ถึงขนาดนี้
ก็คือแบบเหมือนอยู่พอได้เลย

วิกฤตนั้นมันไม่ทันตั้งตัวจริงนะคุณผู้ชม
ลูกสาวถูกฆาตกรรม
คดีนี้ก็คือกี่ปีมาแล้วครับ
ธันวาได้สิบเอ็ดปีแล้วจ้ะแต่ยังจับไม่ได้เลย
ขอโทษจริงจากใจครับมันเกิดอะไรขึ้นครับ
เรื่องหึงห่วงนี่แหละเพื่อนก็โทรมาบอกว่าส้มตายแล้ว
เก้าวันไปเจอศพ พ่อก็เป็นลมทำใจไม่ได้

พอหลังที่น้องเขาเสียชีวิตแล้วครับครอบครัวเราเป็นยังไงบ้างครับ
ลำบากค่ะ เพราะว่าต้องรับภาระทุกอย่าง
แล้วรายได้หลักมาจากไหนครับ
ตอนนั้นที่แม่เขาอยู่นั้น ยายยังทำมีเหลาเห็ดนะ จ้ะ
เราก็ทำเห็ดก็ยังพอได้อยู่อะ
แล้วพอมาอยู่แล้วมันก็ผูกก็พัง
มันก็ไม่มีเงินซ่อมนะมันก็เลยไม่ได้ทำ
เห็นบอกว่ามีการเริ่มมีการกู้หนี้ยืมสิน

พันกว่าบาทต่อเดือนนะนะครับ

จริงแล้วในสตูจะมีไฟมีอะไรนะ

ตอนนี้หนูรู้สึกยังไงบ้างลูกนีม
เหนื่อยค่ะ เมื่อยแล้วก

ให้ทุกเดือนค่ะเดือนละหนึ่งหรือว่าสองครั้งอะไรอย่างนี้ค่ะ
เห็นบอกว่ายังไปที่โรงร่ำโรงเรียนอย่างนั้นมัน

ใช่ค่ะ เดินขึ้นอาคารเรียนค่ะ แล้วก็
เป็นลม หน้ามืดค่ะ
เพราะว่าต้องเดินเรียนทั้งวัน
เพื่อนก็อุ้มไปส่งที่ห้องพยาบาลค่ะ
ครูก็ให้ดมยาดมแล้วก็มาส่งที่บ้านให้ยาย

ถ้าเกิดว่าไม่มีการให้เลือดหรือว่าอะไรมันเป็นยังไงลูกดีม
เหนื่อยมากค่ะหัวใจก็เต้นเร็วมากค่ะ
เดินไปเข้าห้องน้ำนิดเดียวก็เหนื่อยแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นโรคที่อันตรายมากเลย
นอกจากเป็นอันนี้แล้วมีอีกโรคเหรอลูกเห็นบอก
ดีมม้ามโตอีกเมื่อไหร่อะลูก

ม้ามมันโตหมอก็เลยต้องให้ตัดค่ะ

มันไม่มีอาการค่ะท้องมันจะป่องๆ
หมอก็ให้ตรวจสุขภาพตลอด
เขาก็เห็นว่าม้ามโตเขาก็เลยบอกว่า
ต้องผ่าตัดนะคะ เพราะว่าม้ามโตเอาไว้ไม่ได้ค่ะ

สาเหตุมันเกิดมาจากอะไรคุณหมอบอกไหมลูก
ให้เลือดบ่อยก็จะทำให้ม้ามโต

ต้องกินยาหรือว่าฉีดยารักษาอยู่ไหม

แล้วเนี่ยช่วงหลังผ่าตัดห้าปีหมอก็ให้ไปฉีดวัคซีน
เข็มละพันแปดยายก็เลยไม่ได้พาไปหรอก

นั่นหมายความว่าถ้าน้องตัดออกไปแล้ว

ก็เลยต้องมีวัคซีนอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะช่วยดูแลพวกม้ามแล้วก็ระบบในร่างกาย
แล้วยังไม่ได้ฉีดเหรอ มันจะซุดกันไป ไม่ฉีด

อย่าทิ้งไว้นานนะยาย สอง นี่เลยมากี่เดือนแล้วอะ
สองเดือนแล้วอะดีมเห็นบอกว่าหนูเคยร้อง
คนเดียวด้วยเหรอ เรื่องอะไรลูก เคยค่ะ

หนูต้องไปให้เลือดทุกเดือน ไป

เป็นภาระเขาค่ะ อย่าไปคิดว่าเป็นภา
นะลูก หนูคือกำลังใจและขวัญของบ้านเลยนะ
ดีมมีอะไรอยากจะบอกกับยายไหมลูก หนูรักแม่นะคะ
แม่ไม่ต้องคิดมากนะ หนูเป็นกำลังใจให้
แม่นะ แม่ก็รักหนูนะ ตาตาก็
เลยต้องเป็นเสาหลักใช่อาชีพหลักของตาคือ
ตอนนี้ก็รับจ้างตัดไม้มัดละสิบสี่บาท
ถ้าไม้เขาเหมาได้เยอะเราก็ตัดได้หลายมัด
หน่อย เห็นบอกว่าลำบากกันจนถึงขนาดบางทีอดข้าวอดน้ำกัน
ก็มี ไม่ไม่เคยบางทีไม่มีข้าวหุง ก็ไม่ได้
กินหรอก เด็กก็จะได้ไปกินอาหารกลางวัน
ที่โรงเรียนเท่านั้นเอง จ้ะ ตอนเช้าไปไม่ได้กินอะ
ไปกินกลางวันที่โรงเรียน แล้วตอนเย็นก็ค่อยกลับ
มากินที่บ้านนะ ตากลับจากทำงาน
นะถึงจะมีตังค์ แล้วมาเกิดวิกฤ
อเรนนี่ต้องมีวัคซีนตัวหนึ่งเพื่อที่จะช่วยดูแลพวกม้ามและก็ระบบในร่างกาย
เกิดวิกฤตตรงที่เราดูเรื่องราวนั้นโหผมเสียว
จังเลยอะวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับเห็นบอกว่ารถไหล
เหรอ เอาเอาหินรองล้อไงรถมันไหล
ทีนี้หินมันแตกก็เลยถ้า
อเรนนี่ต้องมีวัคซีนตัวหนึ่งเพื่อที่จะช่วยดูแลพวกม้ามและก็ระบบในร่างกาย
พอส่งมาหาหมอก็หมอก็ถามว่าเอาไง

เดี๋ยวมันก็จะลามไปใหญ่
ทำไมต้องถึงกับตัดนะครับตาเพราะว่ามันละเอียด
เลยเหรอ ละเอียดผมก็เลยบอกว่าตัดเลย
กี่นิ้วอะตาครับ สอง นิ้วกลางกับ
นิ้วนาง เพราะว่าตอนนั้นอย่างที่บอกครับว่าคุณตานะฮะก็ไม่สามารถ
ที่อยู่ในช่วงพักฟื้นงานหลักของบ้านก็ต้องมาตก
อยู่ที่คุณยายเดือนยายต้องทำอะไรบ้างครับ
ยายก็ไปตัดไม้นี่แหละ ตาเห็นเมียออกไปทำงาน
คนเดียวตรงนั้นผมเชื่อเลยว่าอยากจะ
ลุกแน่ อยากอยากจะไป
คิดยังไงบ้างในใจตอนนั้นเห็นเขาทำงาน
คนเดียวอะครับ ทีนี้เห็นเขาทำแล้วก็สงสารเขา
นะเดี๋ยวไปเห็นหลานก็เออเข้าไปคนเดียวอย่างนี้ครับ
แย่อย่างเงี้ย อยากจะไปช่วยมือเราเจ็บอยู่ครับ
ไปไม่ไหว แล้วขอโทษครับแล้วตอนนี้มัน
เป็นยังไงบ้างครับคือหยิบจับอะไรถนัดเหมือนเดิมไหม

ก่อนแล้ว ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ได้เยอะ

นะครับ ยี่สิบมัตต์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

แล้วได้ไปดูหาหมอหาอะไรไหมครับกระดูกทับเส้น
ไปหมอเขานัดไปพาแต่ยายไม่ไปพา

ไปไหนหลานอยู่ข้างหลังจะกินอะไร
ใครจะดูแลอะไรแล้วให้เลือดให้อะไรอย่างนี้
ไปผ่าตัดก็คงจะเป็นหลายเดือนนะนะ

แล้วก็เงินก็ไม่มีด้วยก็เลยไม่ไป
ยายนอกจากเป็นกระดูกแล้วเนี่ยก็ยังเป็นอีกโรคนึง

เป็นมาสามสี่ปีแล้วแต่ว่ามันนานจะเป็นนะ
พักผ่อนไม่เพียงพอก็จะ เวียนหัว

บ้านมันหมุนมันลืมตาไม่ได้เลย
ต้องอยู่ยังไงต้องอยู่อย่างนี้พลิกก็ไม่ได้
วันนั้นนั่งถอนหญ้าที่หน้าบ้านนะนะ
ครับ วูบล้มหกกระเมนเทนเท่เลย

เรียกมันมันก็มาจุงเอาไปนอน
แล้วก็ให้รถข้างบ้านก่อนนะ ส่งไปหาหมอ
คือหนูมาเห็นยายในสภาพไหนลูก

เหมือนยายแย่มากค่ะไม่ไหวแล้ว

น้องดีมหนูทำอะไรบ้างลูกไหนเล่าให้ลุงฟังดิ
อยู่บ้านก็ทำงานบ้านค่ะ
ทำกับข้าวให้น้องกินบางทีก็ทำให้ยายกับตากินด้วยค่ะ
ใครเป็นคนสอนหนูทำกับข้าวล่ะลูก

ถ้าอย่างนั้นตาก็จะต้องทำกับข้าวอร่อย จริงแล้วเด็กน้อยนะครับเขามีความฝันนะ

อยากหายจากโรคทาลัสซีเมียค่ะ มันจะได้ทำงานทุกอย่างได้ไม่เหนื่อย ช่วยตากับยายได้ทุกอย่าง อยากให้ตากับยายสบาย
มันต้องมีวันนั้นลูกกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะดีมนะ
น้องทานแบ่งเบาอะไรบ้างในบ้านทำอะไรบ้าง
ทำงานบ้านช่วยตากับยายแล้วก็พี่ครับ

ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตในวันนี้ยายจะนำเงินไปต่อชีวิตในส่วนไหนก่อนครับ
ยายอยากได้แล้วเห็ดอยากทำแล้วเห็ด
จะได้มีเงินพาหลานไปหาหมอถ้าราคาดีเราก็จะได้เยอะหน่อยหนึ่ง
วันหกเจ็ดร้อยห้าหกร้อยตาก็ไม่ต้องไปตัดไม้ตัดอะไรอย่างเงี้ย

เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณสำหรับเรื่องราวด้วยนะครับ

คุณผู้ชมครับแม้ว่าครอบครัวนะครับจะต้องผ่านการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่
แต่หัวใจของทุกคนก็ยังมีกำลังใจที่จะต่อสู้
ช่วงหน้านะครับเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของคุณยายเดือนนะครับ
จากจังหวัดราชบุรีให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
คว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของคุณยายเดือนนะครับ

เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
วันนี้สี่ข้อ
คนพอดีเลยนะครับคนละข้อ

พร้อมแล้วเชิญยายเดือนมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
อย่างที่บอกครับว่ามีด้วยกันห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องนี้ยายมั่นใจเรื่องไหนยายตอบเรื่องนั้น
แล้วเก็บเรื่องที่เหลือเอาไว้เดี๋ยวยายต้องวิเคราะห์ให้ได้นะครับว่า
ตาจะตอบเรื่องไหนเว้ยเด็กน้อยจะตอบเรื่องไหนนะครับ
พร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ ค่ะ
เรื่องที่หนึ่งเห็ดเรื่องที่สองอำเภอจอมบึง
เรื่องที่สามสแลมดังเรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าสายันสัญญา เห็ด เรื่องเห็ดครับ

เคยมีโรงเห็ด จ้ะ

แต่ว่าก็ไปรับจ้างทำข้างบ้าน

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
เห็ดนางฟ้ากับเห็ดหูหนู
เท่าไหร่ครับครึ่งโลครึ่งโลหรือห้าร้อยกรัมนั่นเองนะครับ

เป็นคู่แบบนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะนำไปแขวนไว้นะครับ
คู่ต้องการผู้ช่วยไหมต้องการค่ะใครดีครับ
น้องทันครับมาเป็นผู้ช่วยครับลูก

เพราะโจทย์สำหรับเรื่องนี้คือ
และมัดรวมจำนวนสามคู่
ภายในเวลาสามนาที

มีน้องดีมกับคุณตาช่วยเอาเห็ดใส่ถุง
โจทย์ข้อนี้ยายว่ายายทำได้อยู่แล้ว

สู้ พร้อมไหมครับคุณยาย

ถ้าพร้อมแล้วนะฮะ

ยายไวกว่านั้นได้ป่ะ

หยิบไปดอกเออเติมไปเออเออได้แล้วลูกมาหนึ่งถุง นะ สามคู่นะจ๊ะ
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
ขาดลูกขาดหยิบเลย ลูกเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

ดูกิโล

ครบแล้วเอาออกเออเออ กันไกลอยู่ใต้นั้นลูกเร็วเร็ว แม่อยู่ไปขาแม่ ไหม

ด้วยนะลูก เออนี่เอาละหนึ่ง

ดึงให้ถนัด ถึงมือนี่จะจับ ที่สามนะครับ เอาละ ที่สามแขวนแล้วตีระฆังนะลูก
แหวน เออ ยายจ๋า คิดว่าทำได้ไหม
คิดว่าได้ แต่ก็เด็กน้อยก็ช่วยยายตัวโก่งเลยเหมือนกันนะ
ในวันนี้นะครับขอให้โชคดีนะครับ ขอบคุณมากครับผู้ช่วยตัวน้อย
ยายยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ให้น้องดีม น้องดีม แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องดีม
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องคือเรื่องอำเภอจอมบึง
แลมดังบ้านของเราสายันสัญญา

ขอให้โชคดีครับขอเชิญน้องดีมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

บ้านหลังนี้อยู่มากี่ปีแล้วลูก

รู้ทุกซอกทุกมุมยังลูกของบ้าน

เราเคยสังเกตผ้าปูที่นอนไหมลูก

บนผ้าปูที่นอนจะมีลายการ์ตูนรูปแกะหลายตัวหลายสีเลย
แล้วแกะแต่ละตัวนะฮะก็ยังมีเลขกำกับอยู่ด้วยลูก
ไม่ได้ไปไกลนะลูกอยู่ที่ผ้าปูที่นอนผืนนี้
อยู่ที่ตัวแกะพวกนี้แหละลูก
น้องดรีมสมาธิดีนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
บนตัวแกะสีเขียวมีเลขใดปรากฏอยู่

เจ็ด หนูก็จำได้ว่าบนที่นอนมีแกะสี เหลือง สีชมพู สีฟ้า สีเขียวค่ะ
แต่ว่าหนูจำตัวเลขบนตัวแกะไม่ได้ค่ะ
ข้อนี้ห้าสิบห้าสิบค่ะแต่ว่าก็จะสู้ค่ะ
ตอบตัวเลือกที่หนึ่งค่ะหนึ่ง
ตัวเลือกที่หนึ่งหนึ่งครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

น้องทันแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องทัน
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
นั่นก็คือเรื่องอำเภอจอมบึงแสรมดังและสายันสัญญา
เรื่องสแลมดังค์ค่ะ
ทำไมหนูไม่เลือกสายันสัญญาให้น้องท
น้องดูสแลมดังบ่อย

ขอเชิญน้องทันมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แลมดังเป็นการ์ตูนเกี่ยวกับอะไรลูก

แล้วทำไมถึงชอบแสลมดังล่ะลูก
มันสนุกดีครับ พระเอก
แล้วชอบตัวละครตัวนี้ไหม

เพราะฉะนั้นใช้ประโยชน์มันให้เต็มที่กับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ
ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ใส่เสื้อหมายเลขอะไร

ผมจำเบอร์บนเสื้อของเขาได้

เคยเห็นเบอร์บนเสื้อเขา

ตอนนี้เหลือสมาชิกในบ้านอีกหนึ่งท่าน
แต่คำถามเหลืออีกสองเรื่องด้วยกัน
น้องทันจะเลือกเรื่องไหนให้กับคุณตาขึ้นมาตอบครับ

อำเภอจอมบึงและสายันสัญญา

ขอเชิญคุณตาบัวลอยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตาเป็นแฟนเพลงพี่เป้าเหรอครับ

ถ้าเขาไปแสดงใกล้ก็ชอบไปดูเขา
เคยไปดูด้วย นั่นแน่ไปบ่อยไหม เคย บ่อย

แต่ก่อนยังไงไม่ไม่

เอาละเกี่ยวกับสายันสัญญานะตานะ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อมูลใดไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้อง
ของสายันสัญญาตัวเลือกที่หนึ่ง
ชื่อเกิดคือสายันดีเสมอ
ตัวเลือกที่สองเสียชีวิตตอนอายุหกสิบปี
ตัวเลือกที่สามเกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ตัวเลือกที่สี่ไม่เคยแสดงภาพยนตร์
แต่ไม่ได้เคยรู้ข้อมูลเขาเลย
ข้อนี้ก็ยากสำหรับผมอีกนิดนึง

ตัวเลือกที่สี่ไม่เคยแสดงภาพยนตร์ครับ

แต่ตอนนี้ครบแล้วสี่ข้อครับคุณผู้ชม
ต้องมาเอาใจช่วยและลุ้นกันต่อนะฮะว่า

จะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อหรือไม่

คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของยายเดือนนะครับจากจังหวัดราชบุรีนะครับว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้า
พันบาท ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ภายในตู้โบนัสสี่ตู้นะครับจะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้
บาทสองตู้และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้มีแต่ได้กับได้จะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้นเองนะครับ

พร้อมแล้วมาฟังเฉลยกันนะครับคุณผู้ชม
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องสายันสัญญาครับ
วันนั้นไปตัดไม้ รถมันลื่นขึ้นไม่ไหว
รีบลงไปแล้วก็ไปเอาหินมานุ่นล้อ
คนขับเขามองไม่เห็นที่รถมันเหยียบที่หินมันแตก

เลือดก็ออกเยอะไม่รู้จะทำยังไงเขาก็ส่งไปโรงพยาบาล
หมอก็ถามว่าลุงเอาไง จะให้ตัดหรือว่าไง

สงสารไอ้สองคนเขาแหละ
ยังไงก็สู้กัน เต็มที่ไปอะ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ข้อมูลใดไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องของสายันสัญญา
ตัวเลือกที่สี่ไม่เคยแสดงภาพยนตร์

เพราะฉะนั้นครอบครัวเราก็ต้องเชียร์ด้วย
ถูก

ไม่เคยแสดงภาพยนตร์ไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าสายันสัญญาเคยผ่านงานแสดงภาพยนตร์มากกว่าสิบเรื่อง
คุณตาทำได้แล้วครับหนึ่งข้อตอนนี้นะฮะได้รับทุนไปต่อชีวิตห้าพันบาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ทำได้แล้วนะหนึ่งข้อตอนนี้มาลุ้นข้อของคนต่อไปกันนะครับเรื่องที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้นะครับก็คือเรื่องสแรมดัง
ดูเขามั่งครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

ตัวเลือกที่หนึ่งสองครับ

ถูก

เพราะว่าอาคางิทาเคโนรินะฮะใส่เสื้อหมายเลขสี่ลูก
พลาดไปหนึ่งข้อนั่นก็หมายความว่าเราอาจจะพลาดการลุ้นเงินล้านในวันนี้
แต่ยังเหลือเงินหมื่นและเงินแสนให้ได้ลุ้น
ถ้าจะลุ้นเงินแสนนะครับพลาดอีกไม่ได้แล้ว
ภาวนากันอย่างเดียวว่าขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
จากเรื่องบ้านของเราครับ

หนูก็ไปโรงเรียนแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่เลือดใกล้จะหมดด้วยค่ะ
ก็วันนั้นมันต้องเดินเรียนทั้งวันเลยค่ะ
แล้วทีนี้มันก็หน้ามันมืดอะค่ะหน้ามืด
ครูก็เลยมาส่งที่บ้านค่ะ
เป็นห่วงตากับยายมากที่สุดแล้วค่ะ
ก็ว่าวันหนึ่งถ้าท่านเป็นอะไรไปมันจะอยู่กันยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
บนตัวแกะสีเขียวมีหมายเลขใดปรากฏอยู่
ตอบตัวเลือกที่หนึ่งค่ะหนึ่ง

ถูกครับ
บนตัวแกะสีเขียวนะครับมีหมายเลขหนึ่งปรากฏอยู่นะฮะ

ข้อนะฮะครอบครัวของคุณยายเดือนจากจังหวัดราชบุรี
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
คุณผู้ชมจ๋าเหลืออีกหนึ่งข้อ
หนึ่งแสนบาทในข้อสุดท้าย
ถึงได้บอกว่าถ้าลุ้นเงินแสนตอนนี้นะครับ
ภาวนาว่าขอให้ถูกอย่างเดียวนะครับ
พลาดไม่ได้แล้วนะครับกับเรื่องเห็ดครับ
ที่ตาทำไม่ไหว ที่นิ้วขาดนะนะ ไม่มีคนทำงานเลยอะ
แล้วหลานก็ต้องใช้ทั้งจ่ายทั้งกินไปหาหมอทุกเดือนช่วงนั้นลำบาก
มากเลยตังค์ก็ไม่มีเลย

อยากทำเล้าเห็ด จะได้มีรายได้
ทุกวันน่ะ ตาก็จะได้หยุดพักผ่อนมั่งเงี้ย โจทย์สำหรับข้อนี้ก็คือนำเห็ดบรรจุใส่ถุงและ
มัดรวมจำนวนสามคู่ภายในเวลาสามนาทีนะฮะ มาดูกันว่า
ยายทำได้หรือไม่ได้ ถ้าได้ข้อนี้นะฮะหนึ่งแสนบาทนะครับเอาใจช่วยกันนะครับ

โหกระโดดสุดตัวเลยครับคุณผู้ชม

นาทีสี่สิบแปดวินาทีครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะครอบครัวของยายเดือนนะครับ

ได้รับทุนไปต่อชีวิตนะครับ
หนึ่งแสนบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอก

มีโบนัสหลังตู้รออยู่อีกสามตู้ด้วยกันนะครับ

เอาละเป็นหน้าที่ของคุณยายนะ
แต่ตอนนี้ยายต้องเลือกก่อนว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนบ้างครับ
เรียงกันเลยนะฮะสามดอกนะฮะ
ขอให้โชคดีในการไขนะครับ
มีเวลาทั้งสิ้นนะฮะสามดอก

หกสิบวินาทีต่อไปนี้มีค่านะครับ

ประมาณนี้แหละครับ อันนี้รู้จังหวะแล้ว
ใจเย็นใจเย็นให้เขาตรงใช่ฮะ

มาลุ้นกันนะครับว่าโบนัสหลังตู้หมายเลข๔
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสามนะฮะ

วันนี้นะฮะครอบครัวของคุณยายเดือนนะครับ
จากจังหวัดราชบุรีนะครับคุณผู้ชม
ได้รับทุนไปต่อชีวิตไม่น้อยเลยนะครับ
พร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
ม
กกลับไปละร้อยกิโลกรัมอะ ตายังไหวอยู่ไหม
นี่ แววตาเปลี่ยนไปกันทั้งครอบครัวเลยนะ
ยายจะนำเงินไปต่อชีวิตอะไรก่อนเลยอันดับแรก

แล้วก็ฉีดวัคซีนให้หลาน
โรงเห็ดผมคิดว่าน่าจะทำได้เนอะ ได้ค่ะ
คุณผู้ชมครับความสูญเสียหลีกเลี่ยงกันไม่ได้

อย่าสูญเสียกำลังใจ
เพราะนี่คือแรงขับเคลื่อนที่สำคัญ
ที่จะทำให้เราฝ่าฟันวิกฤตไปได้นะครับ
เรามาส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณยายเดือนนะครับ

ทานน้ำใจจากคุณผู้ชมคนละเล็กละน้อย
และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวมากนะครับ
มาร่วมรายการแล้วก็มีสิ่งดีมาบอกกัน
มีกำลังใจดีมานำเสนอกันนะครับในวันนี้

ค่ะ
คุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต

แล้วก็ วูบไปเลยครับ

บรรจุมะม่วงกวนใส่กล่อง
ภายในเวลาสามนาที
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
โชคดีนะครับ